ของนักกีฬาเทนนิสเยาวชนที่แน่นอนครับ
ต่างแดนเพื่อสะสมประสบการณ์
ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสทีมชาติ
เข้าสู่ปีที่ เจ็ด กับโครงการ แอร์เอเชียบินสู่ฝัน
โครงการที่สารฝันให้น้องเยาวชนที่มีความฝ่ายฝันอยากเป็นนักกีฬาเทนนิสอาชีพ
เติมเต็มความฝันของพวกเขาให้แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต
เพื่อก้าวเดินสู่เส้นทางของตัวเอง
และในปีนี้น้องที่เข้าร่วมโครงการต่างมีความมุ่งมั่นกับโอกาสที่ตัวเองได้รับ
อย่างน้องเพชรพงเพชรพ่วงพันธ์วัยสิบเจ็ดปี
ก็รู้สึกภูมิใจที่ความฝันเป็นจริงในขั้นต้น
เพราะในอนาคตเขาเองใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกให้ได้
อ๋อความรู้สึกครับรู้สึกผมของผมใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าเอเชียได้ส่งผมมาแข่งที่ฮ่องกงผมรู้สึกดี
และดีใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผม
เช่นเดียวกับพวินจิรภูมิเดชหรือพาม
ที่แม้ว่ามีอันดับโลกอยู่ที่
แต่ก็ได้เข้าร่วมโครงการบินสู่ฝันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเช่นกัน
โดยเขามองว่านอกจากให้โอกาสแล้ว
โครงการนี้ยังช่วยให้ได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตอย่างนักเทนนิสอาชีพ
สนามและนอกสนามสารต่อความฝันอย่างสมบูรณ์แบบ

น่าจะมีประโยชน์กับผมมาก
ก็ได้ประสบการณ์ได้เพื่อนแล้วก็มีโค้ชที่ดี
คงมีไม่กี่คนบนโลกนี้ที่จะสารฝันโดยไม่มีการสนับสนุนที่ดี
ซึ่งจากวันนี้จะมีนักเทนนิสฝีมือดี
ก้าวมาประดับวงการเทนนิสไทยได้อีกในอนาคต
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน